ติดตามกันต่อกับเปิดโลกเศรษฐกิจมาตรวจเช็คตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะครับ
การเคลื่อนไหววันนี้กับการพิจารณาคดีสำคัญกับเรื่องของรับจำนำข้าว
ตลาดวันนี้ยังคงเคลื่อนไหวที่แดนลบคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวตามปกติ
นักลงทุนเขามองว่าการตัดสินคดีวันนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยนะครับ
ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปดสี่ จุด ลดลงไป หนึ่งจุดหนึ่งสอง จุด
มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านบาทเท่านั้นนะครับ
ราคาล่าสุดอยู่ที่ สามบาท สิบแปด สตางค์ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดหกสอง
นายสุเชษสุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์มองว่า
ตลาดหุ้นไทยยังคงเคลื่อนไหวปกติ
แม้ว่าจะเป็นวันสำคัญในการที่สารนัดฟังคำพิพากษาคดีจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
แม้ว่าสื่อพยายามมองว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าจริงแล้วกลับไม่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทย
ส่วนหนึ่งนั้นเป็นเรื่องเพราะว่านางสาวยิ่งลักษณ์เองไม่ได้เดินทางมาศาล
แล้วมีการตัดสินชี้ว่าถูกหรือผิด
ในทางตรงกันข้ามหากสารมีคำตัดสินออกมาวันนี้
ก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อหุ้นไทยครับ
นายวิกฤตธิรวรรณรัฐนะครับเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยหลักทรัพย์บัวหลวงมองว่า
คดีจำนำข้าวไม่ส่งผลกระทบต่อการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์
เหมือนกับในอดีตที่มีการยุบพักหรือการตัดสินคดีของนายทักษิณชินวัฒน์
ดังนั้นจึงไม่อยากให้เกิดความกังวลไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็ไปแพนิกกันไปนะครับ
นักวิเคราะห์คาดการณ์แบบนี้ดัชนีหุ้นไทยวันนี้น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด
มาดูดัชนีล่าสุดกันหน่อยคุณผู้ชมครับเช็คไปสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดสาม จุด ลดลงไป ศูนย์จุดสองสาม จุด
มูลค่าการซื้อขายกระเตื้องขึ้นมาที่กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ
ล่าสุดมีรายงานด้วยว่ากระทรวงการคลังเตรียมเดินหน้ากระบวนการยึดทรัพย์นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยครับ